แก้บนกันเยอะเพราะว่าเขาสุขสมหวังกัน
ที่จังหวัดอ่างทองกับการไปแก้บนไอ้ไข่ครับ
โอ้โหมากันเยอะที่นี่แล้วตอนนี้ดังจริง
ที่วัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
มีทั้งชาวบ้านนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกับ
ไอ้ไข่ยังไม่ขาดสายและด้วยความศรัทธาอย่างมากนะ
ไปเจอตอนนี้ครับนายนิติอ่อนยิ่งอายุ๖๔เป็นชาวบ้านป่แดงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณะ

เขานำทีมมาเลยแล้วมาเป็นคันรถอย่างนี้

ถูกต้องคุณชิสาเหมารถทัวร์เดินทางมาขอโชคขอลาบ
กับไอ้ไข่ที่วัดสนามแห่งนี้ครับ

คือมีทูบที่มันเป็นทูบเสี่ยงดวง
ก็จุดกันไปก็ว่ากันไปนะครับ

ด้วยการจุดประทัดหมื่นนัด
เอาจริงนะที่เนี่ย

แล้วจะมีคนมาขอโชคขอลาบ

เพราะว่ายังไงคือแต่ละคนโชคลาภไม่เหมือนกันจริง
คือต้องบอกแบบนี้ว่าเขามาขอโชคขอลาบก็มากันเยอะ
แต่คนที่ได้ไปอันนี้ผมบอกตรงนะ
มันไม่ได้เยอะเท่ากับคนที่เขามาขอโชคขอลาบ
พูดง่ายไม่ใช่ว่าได้กันทุกคน

ผมต้องเล่าแบบนี้เพราะว่ามีหลายคนติงผมมาเยอะ
บอกว่าคุณชนะอ่านข่าวเรื่องความเชื่อเนี่ย
เดี๋ยวทำให้คนเขางมงายอะไรแบบนี้

งั้นคุณต้องใช้สติในการรับชม
แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ถูกต้องถูกต้องค่ะก็ต้องยึดหลักความจริง